หลายคนจะนึกถึงการพาไปขอโชคขอลาบที่นี่
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณค่ะ
ไปดูกันสิว่าคนที่เขามาที่นี่
งวดนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ

สาธุชนจำนวนมากค่ะเดินทางมากราบไหว้พ่อปู่
พรหมเมษและกุมารทองเจ้าสัวเหง
ฮอตฮิตสุดอยู่แล้วหลายคนดูตลอดข่าวกันมารู้ดีกันอยู่แล้วนะคะ
ส่วนบางคนเขาเดินทางมาที่นี่เพื่อมาแก้บนด้วยนะ
เพราะได้โชคในงวดที่ผ่านมา
สาธุชนที่มาแก้บนเขานำข้าวสารฟักทอง
เอามาถวายแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
แล้วก็เอาน้ำแดงมาถวายกุมารเจ้าสัวเฮง
อย่างเช่นคุณพี่ชวีวันพรมจันทร์ชาวจังหวัดกาลสิน
คุณพี่บอกว่าตัวเขาถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

ฟังอีกครั้งนะคะ ศูนย์ เก้า
จำนวนยี่สิบใบค่ะรับเงินรางวัลไปทั้งหมดสี่หมื่นบาทค่ะ

ไม่ธรรมดาเขาก็เลยเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีหลังจากที่เขาโดนมา
เพราะฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอ
โอ๊ยร้องเองตบเองนักเลงพอ
เพลงนี้คือเพลงหน้าหน้าทองจริงแล้วเขาไม่ได้มาร้องเพลงค่ะ
แต่เขามาลงนะหน้าทองไป
เขาก็เลยคิดว่าการที่เขามาลงหน้าทองเนี่ยมันทำให้เขาดวงดีโชคดี
เพราะเขาลงนะหน้าทองแล้วก็ทำพิธีลงเส้นวาสนากับอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่นี่ไป

ก็ว่าเขามีความเชื่อแบบนั้นนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
หลังจากแก้บนเสร็จเขาก็ทำการ จุด จุด จุด จุด จุดธูปเสี่ยงทายตะเด็ดแต๊ดแต๊ดแล้ว
เสียบไว้ที่กระถางทูบค่ะ ดิฉันทำเพลงใหม่เป็นรีมิกเพลงจุดธูปเสี่ยงทายปกติเราร้องช้า วันนี้ได้หลายเพลงอยู่นะ
เพลงหลังจากนี้ดิฉันจะทำเป็นรีมิกจะได้เอาไว้เปิดในสงการ
ปีหน้า สาธุชนคนอื่นก็ได้ดูไปด้วย อ๋อเตรียมพร้อมไว้เลยสนุกสนาน
แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าดูไปแล้วเนี่ย

เพราะว่าใครจุดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะซื้ออันที่จุดของตัวเองไง
คุณนึกออกไหมเขาก็จะซื้อไอ้ทูบเนี่ยที่เขาจุดของตัวเอง
คุณคิดดูนะอย่างคุณชนะจุดอย่างนี้ อะอ่า
แล้วดิฉันจุดอย่างนี้ดิฉันไม่ไปซื้อของคุณชนะหรอกนะ ไม่ไม่ อย่าไปซื้อเลยของเขา
ไม่ไม่ซื้อหรอกนะถึงแม้เขาจะเคยถูกก็ตามแต่ดิฉันจะไม่ตามเขา
เพราะว่า ตามใครก็ไม่ถูกสักคน ตามตัวเองยังไม่ถูกเลยจะให้ไปตามคนอื่นได้ไง
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความเด็ดเดี่ยวในตัวเอง
ก็ต้องมุ่งมั่นต่อไปถ้าใครอยากจะสนใจเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง